เรามีเรื่องราวดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาฝากคุณผู้ชม
หนุ่มร้านสะดวกซื้อน้ำใจงามเหลือเกินครับเก็บกระเป๋าสะพายได้ใบใหญ่
แล้วในกระเป๋ามีเงินสดอยู่เยอะมากแล้วเขานำไปส่งคืนให้กับเจ้าของครับ
นี่หน้าเลย เออนะฮะนายจักรพันธ์เจริญสวัสดิ์อายุสามสิบเอ็ดเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ หน้าตาก็ดี
อยู่ในปั๊มน้ำมันปรทสาขาขลุงริมถนนสุขุมวิทตำบลขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
นะก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรขลุงบอกว่า
เนี่ยครับมีคนลืมกระเป๋าสะพายใบใหญ่เอาไว้นะบริเวณมานั่งหน้าร้านสะดวกซื้อที่เขาทำงานอยู่
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบในกระเป๋านะคุณผู้ชมมีเอกสารมีของสำคัญอยู่เยอะแยะมากมาย
นางสาวะรังคณานะครับเป็นชาวตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ทีนี้คุณจักรพันธ์เขาบอกว่าตอนสักประมาณตีห้าครึ่งนะขณะที่กำลังทำงานกับเพื่อนๆเขาก็ออกไปทำธุระบริเวณหน้าร้าน
แล้วก็สังเกตเห็นเอ๊มีคนลืมกระเป๋าสะพายสีดำใบใหญ่เอาไว้วางอยู่ที่ม้านั่งหน้าร้าน
ลักษณะกระเป๋ามันเปิดอ้าอยู่แล้วสังเกตเห็นเอ๊ะ
ก็เลยมั่นใจว่าเจ้าของคงจะลืมก็เลยเอากระเป๋านี้ไปเก็บไว้ในร้านก่อนที่จะแจ้งตำรวจให้ตำรวจนั้นช่วยกันประสานหาเจ้าของตัวจริงมานะครับ
เก้าอี้หน้าร้าน อ่าตอนสักประมาณตีห้ากี่นาทีอะ ตี ตีห้าครึ่งแล้วครับ ลูกค้ามาช่วงมา ตอนนั้นลูกค้าเยอะไหม
ตำรวจก็ตรวจสอบอ้าวชื่อตรงกันไหมตามที่ระบุในบัตรประชาชนหรือเปล่า
พอตรงกันปุ๊บก็ให้คนที่เก็บได้คือพนักงาน

นะฮะแล้วเธอก็มอบเงินกลับมาเพื่อเป็นเสียน้ำใจ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจที่คนในสังคมมีให้กัน

ก็คืนเจ้าของเจ้าของเขาก็มีน้ำใจ

ถูกต้อง ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเชื่อใจกันและกันได้เนาะ อืม